ก่อนที่เราจะไปดูคนร้ายหลอกยายไปข่มขืน

คนเดี๋ยวนี้เก่งกับเด็กผู้หญิงคนแก่ครบสูตรเลยจริงนะคะ

ผู้เสียหายเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยเนี่ยค่ะ
น้องต้ากับน้องเจมส์อายุสิบเอ็ดปีทั้งคู่เลยนะคะ
เล่าให้ฟังน้องยังตกใจอยู่เลยนะบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในสนามเด็กเล่น
ที่ซอยแปดทับสี่ในตำบลบางวัว
อยู่ก็มีชายอายุประมาณสักยี่สิบปีค่ะ

ลักษณะอ้วนดำฟันหน้าหล่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำแดงไม่ติดป้ายทะเบียนเข้ามาตีสนิท

ก็ขี่รถเข้ามาแล้วก็ทำมาตีสนิท
ชวนคุยเออเล่นเกมอะไรยังไงแบบไหน

คือมันก็จะมีเกมออนไลน์ในมือถือ
อยู่หลายเกมนะคะที่เขาเล่นร่วมกันหลายคน
บอกว่าจะมาตั้งกลุ่มคุยแบบไม่เสียเงิน

เขาคุยเรื่องเกมครับเขาจะเติมเกมให้
เขาจะส่งเพชรไปให้ทาง ทาง ออนไลน์

สุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะซื้อบัตรของกาลิน่ามา
แล้วก็เติมเข้าใส่ในเกม
แล้วเขาก็จะบอกว่าจะเติมไปเติมเงินให้
แล้วก็ให้เพื่อนไปด้วย เพื่อนคนหนึ่งคนนี้ครับไปกับเขา แล้วแล้วแล้วเขาแต่เขาไม่ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะเขาให้ปั่นจักรยานตาม แต่เขาบิดเร็วมากเลย อืม มอ
แล้วเขาก็บอกว่าให้จอดให้ให้รออยู่ตรงสนามสนามนักเล่นครับแล้วพอ ตอนไปเขาก็รีบบิดไปเลย เนี่ยคุณดูสิเด็กตาดำๆใช้คำนี้อะไรนะเด็กสอง
คนยังเด็กอยู่เลยอะคุณมาหลอกขโมยมือถือเด็กอะค่ะพอถูกเชิด

ไม่ถูกรีบวิ่งกลับไปบ้านไปบอกคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักบางปะกงให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ